เป็นพฤติกรรมของรถเมย์เขาไปขับเบียดขับปาด
แล้วก็พยายามที่จะไม่ให้รถจักรยานยนต์
ซึ่งขี่ตามมาอยู่ด้านหลังเนี่ย
ขับขี่ไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวก
แต่มันมีที่มาเขาทะเลาะกันมาก่อน
จึงเกิดเหตุการณ์แล้วก็ปรากฏเป็นคลิปนี้นะคะไปดูกันหน่อยค่ะ
คนจะขึ้นไม่ได้ขึ้นครับดูดูดูดูคนจะขึ้นไม่ได้ขึ้น ดูนู่นนู่นไปนู่นแล้วดูดูดูดูดู เห็นนะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมขึ้นนะ โอ้โห คลิปคลิปนี้มีสองคลิปด้วยกันนะคะ
คลิปแรกจะเป็นคลิปนี้ตอนใกล้กับป้ายรถเมย์
ก็คือรถเมย์เขาจอดเขาจอดก่อนนะคะ
คันนี้ไม่รับไปเลยไปเลย

ที่สองนี่เป็นเหตุการณ์ระหว่างรถที่รอติดไฟแดงรอเลี้ยว
คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เขาก็มีปากเสียงกับคนขับรถเมย์พูดกันอยู่นะคะ

แต่พอไฟเขียวรถเมย์ก็เลี้ยวเข้าถนนจอมทองโดยเปิดไฟเลี้ยวซ้าย
ทีนี้พอเจ้าของคลิปจะแซงก็คือรถจักรยานยนต์พยายามจะแซง
รถเมย์เบียงขวาออกมาอีกค่ะ
ทำให้รถจักรยานยนต์คันนี้ต้องล้ำไปอีกเลนนึงนะ
และตอนนั้นก็มีรถขับผ่านมาพอดีสวนมาพอดี

แต่ดีนะว่าเขาไม่ล้มถ้าเกิดล้มเนี่ยอาจจะเป็นอุบัติเหตุ
แล้วก็รถที่สวนมาอาจจะทับได้เป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ค่ะเรื่องนี้มีที่มา

คนที่ถ่ายคลิปก็คือคุณอัครพลวาสะสิริ
เป็นเจ้าของคลิปเขาก็บอกว่าที่มาก็คือ

ตอนนั้นเขาขับรถไปส่งของแถวบุคโล
รถเมย์ในคลิปขับมาด้วยความเร็วปาดเบียด
ตัวเองมาตลอดทางเลยตั้งแต่แยกบุคโลมา
จนถึงแยกมหายสวนมหายสวรรค์

ตอนแรกปล่อยผ่านเขาบอกโมโหเหมือนกันนะ

กระทั่งมาจอดรอไฟแดงที่แยกดาวคนอง
รถเมคันนี้ก็มาจี้อีกจี้ท้ายตัวเอง
จี้ไม่พอเร่งเครื่องยนต์ใส่อีก
ทั้งที่เป็นไฟแดงไม่รู้จะเร่งไปไหนเขาบอกแบบนี้
สุดท้ายตัดสินใจค่ะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิป

โทรศัพท์ไว้ที่กระเป๋าเสื้อที่หน้าอก
แล้วก็ขี่ไปเรื่อยแล้วก็บรรยายไปเรื่อย
ปรากฏเป็นคลิปสองคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะคะ
ก็คือถูกเบียดถูกจี้ท้ายถึงห้าครั้ง

มีการสอบถามคนที่ขับรถเมย์เลยนะบอกทำแบบนี้ทำไม
คนขับรถเมย์ไม่ได้บอกด้วยนะไม่ได้ตอบด้วยว่าทำทำไม
แต่สวนกลับมาว่าถ่ายเถอะขออภัยนะคะ
กูไม่สนกูไม่ได้ขึ้นกับขนส่งนะ
บอกว่าตัวเองไม่ได้ขึ้นกับกรมขนส่งอีกนะคะ
กับอะไรก็แล้วแต่คุณก็ต้องทำตาม กฎตามกติกา ค่ะ อ้าวคนจะขึ้นไม่ได้ขึ้นครับ ดูดูด
กฎจราจรกฎหมายจราจรเขาก็มีนะ

เอาคลิปมาโพสต์ดีกว่านะคะเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ
รับว่าตอนที่เกิดเหตุตัวเองโมโห
แต่สิ่งที่ทำให้คิดได้แล้วก็ไม่ขี่ตามรถเมคันนี้ต่อไป
ก็คือการนึกถึงครอบครัวทำให้ใจเย็นลง
สำหรับรถเมคันนี้นะคะสาย
เส้นทางวงกลมเจริญนครตลาดพลูล่าสุด
ขอสมกทราบเรื่องนี้แล้วนะคะอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนำมาเตือนสติกันนะคะ
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ช่วงหลังเรานำเสนอเรื่องของ
ทะเลาวิวาสบนท้องถนนกันบ่อยนะคะ
จำไว้เลยคุณผู้ชมมีเรื่องยิ้มไว้ก่อนเลยค่ะ
รอยยิ้มไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาคุณค่านับอนันต์นะคะ